สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ติดตามกันในตลอดข่าวสุดสัปดาห์ค่ะ
เอาล่ะมาเจอกับเราสองคนแบบนี้วันอาทิตย์
โอ้โหดูคุณพกสุ่มมาด้วยเหรอครับ
จะไปจับปลาที่ไหนฮะ ไปค่ะ แหม กระโปรง เป็นชั้น จะ กระโปรงสวย
สุดยอดก็เหมาะกับคนสวยแบบนี้
ถูกต้องพูดจาดีนะคะเป็นวันแรกที่ฉันรู้สึกว่าคุณเออพูดจาดีเหมือนกัน
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะใครที่อยากจะส่งไลน์ส่งข้อความอะไรต่างมาคุยกัน
ส่งกันมาได้เยอะเลยนะคะรวมไปถึง
จะให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ช่วงนี้ต้องให้กำลังใจกันเยอะแล้วก็ทีมข่าวของเราเองก็ยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดสกลนคร โอ้โห เจอน้ำท่วมหนักมาก ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เอาล่ะเป็นกำลังใจให้กันตรงนี้นะครับส่วนในช่วงนี้ตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะครับ
มากันที่เรื่องราวของของกินก่อนก่อนเลยโอ้โหช่วงบ่ายแก่แบบนี้ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสาม
กำลังหิวเลย ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงแน่นอนหิวสุดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปทานที่แรกนะครับ
ก๋วยจับก๋วยจับที่นี่ตื่นสายอดกิน คุณชนะไม่ได้กินแล้ว ดิฉันได้อยู่ได้อยู่
ตื่นเช้าแหมยังได้ทานอยู่แต่ที่นี่เขาบอกว่าต้องตื่นเช้าจริงนะตีสี่ถึงแปดโมงเช้าเท่านั้นถึงจะได้ทาน
ที่จังหวัดชัยนาธครับ คือถ้าเกิดว่าหลังแปดโมงเช้าไม่ได้กินแล้วเหรอ?
ก็สมมุติว่าลูกค้าอาจจะน้อยยังได้ทานอยู่แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าหมดเกลี้ยง
แปดโมงนี้เกลี้ยงหม้อแล้วล่ะ ลูกค้า เยอะ แล้วมาขายตั้งแต่หัวค่ำช่วง เช้ามืดอะประมาณนั้นนะครับอืมขายดี ไง เออ โอ้ เช้ามืดอะ อา
พูดถึงร้านนี้ก็ต้องรู้จักแน่นอนนะครับคนแถวนั้นครับร้านก๋วยจั๊บในจังหวัดชัยนาธ
ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับก๋วยจับป้าโตที่อยู่คู่ตลาดภาษีสุงอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
ถือว่าเป็นตำนานความอร่อยที่ขายมานานกว่า สามสิบห้า ปี นานมากๆนะครับ เขาบอกว่าที่ขายได้รสชาติเนี่ยมันเป็นที่ถูกอกถูกใจ ค่ะ
รสชาติอร่อยน้ำซุปเข้มข้นไข่พะโล้เนี่ยมีกลิ่นของเครื่องเทศสีดำนวลอร่อยจนลูกค้าต้องสั่งเพิ่ม
หรือไม่ก็สั่งใส่ถุงกลับบ้านครับประกอบกับราคาที่ถูกนะครับ
ชามละยี่สิบบาทเท่านั้นโอ้โหเหมาะกับยุคเศรษฐกิจ
ที่เขาว่ากันว่าข้าวยากหมักแพงแบบนี้นะครับใช่ยี่สิบบาทคือถูกมากเลยนะ
เดินที่ตลาดสดตอนเช้าต้องแวะเวียนไปลองลิ้มชิมรสกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ
สำหรับใครที่ตื่นสายบอกเลยอดกินครับ
ร้านนี้เปิดขายตั้งแต่ตีสี่ไปจนกว่าจะของหมด
ก็อย่างที่ผมบอกประมาณสักแปดโมงเก้าโมงหมดแล้วล่ะครับ
ขายดีหน่อยเผลอก่อนแปดโมงหมดนะครับ
เออต้องรีบตื่นหน่อยตื่นสักตีสองอะคุณ
มารอทานก๋วยจั๊บตอนเช้าตรู่แบบนี้นะครับ เอ้า นางสาวคมขำลิ้มเจริญอายุ ห้าสิบหก ปี
เจ้าของร้านเล่าว่าชื่อร้านก๋วยจั๊บป้าโตเนี่ยมาจากชื่อของคุณแม่ที่ขายก๋วยจั๊บ
ส่วนคำว่าโตเนี่ยก็มาจากตัวเองที่เป็นลูกสาวคนโต
แล้วมาสืบทอดกิจการและสูตรลับจากคุณแม่
ขายต่อในสถานที่เดิมปัจจุบันนี้ก็รวมแล้วนะครับ
สิบสอง ปีแล้วล่ะ อืม สูตรเด่นของเราคือน้ำซุป ไข่ของเราจะเคี่ยวเหนียว แข็งไม่เละ แล้วก็คือน้ำซุปเราไม่
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นค่ะ แล้วคนที่อยากจะมากินนี่ต้องมาตั้งแต่กี่โมงได้ถึง ก็มาตีห้าได้เลยค่ะตีห้าพร้อม ตีสี่
ตีห้านั่นแหละ ตีสี่พอได้อยู่ ตีสี่ก็พอได้อยู่
ใครที่ตื่นสายแนะนำให้รีบตื่นเช้าไปทาน ทานเสร็จปุ๊บกลับบ้านไปนอนต่อครับ ค่ะ อื
จะได้ทานได้ซื้อกลับบ้านไว้ก่อนก็ได้ตื่นมาค่อยทาน
ร้านนี้อร่อยจริงนะที่บอกว่าขายมายี่สิบสองปีคือรุ่นลูกนะ
แต่ถ้ารวมของรุ่นแม่เข้าไปด้วยก็มากกว่า สามสิบห้า ปีแล้วครับยืนยันความอร่อยขนาดนี้
ทำไมเราจะไม่ไปทานกันล่ะชัยนาธเองปะโถ
โอ้โหน่ากินด้วยนะคุณเห็นไข่พะโล้แบบ มีแบบเครื่องแน่นมากแต่ว่าราคายี่สิบบาทอะ ใช่แล้ว
ถูกแสนถูกเลยทีเดียวไปทานกันต่อเนื่องเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะไปทานเมนูก๋วยเตี๋ยวกันหน่อย
แต่ว่าคราวนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเกยตื้น ก๋วยเตี๋ยวเกยตื้นเหรอมันน้ำมันก็ต้องลด
มันก็จะมีน้ำขึ้นน้ำลงบ้างแล้วแต่ กินแถวชายหาดหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวพาไปกินที่จังหวัดขอนแก่นคือเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดของดาบตำรวจท่านหนึ่ง
ก็คือท่านนี้นี่แหละคือใช้เวลาว่างจากงานหลักของตัวเองด้วยนะมาขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้คุณ
น่าชื่นชมนะคะเห็นลีลาการลวกก๋วยเตี๋ยวแบบนี้แล้วนี่คือดาบตำรวจวิลาศชินเสนาอายุสี่สิบเก้าปี
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่น
เจ้าของเมนูก๋วยเตี๋ยวเกยตื้นนี่แหละคุณมาดูกัน
คือดาบตำรวจวิราชเขาบอกว่าจะใช้เวลาว่างหลังจากทำงานเนี่ยนะคะ
ขับรถสามล้อคู่ใจที่ดัดแปลงเป็นรถขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โดยมีชื่อร้านด้วยนะเขามีชื่อร้านนะคะ
ร้านนี้มีชื่อว่าหกศูนย์ห้าก๋วยเตี๋ยวเรือพะเนจร
โอ้เที่ยวเร่ร่อนขายก๋วยเตี๋ยวแลกเศษเงิน
ไม่ใช่ นี่ชื่อร้านเขาจริง
ก็ขายไปตามตรอกถนนซอกซอยแล้วก็แหล่งชุมชน
เขตเทศบาลนครขอนแก่นนี่แหละก่อนที่จะไปจอดขายอยู่ที่บริเวณ
หน้าร้านราชาพันธุ์ใกล้กับตลาดสดบางลำพูนะคะ
โดยมีลูกค้าเข้าไปอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องเลย
แถมยังมีบริการไปรับออเดอร์จากลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงด้วยนะ
ก็ต้องบอกว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้ามากเลยทีเดียว
ส่วนเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรเกยตื้นนี่แหละ
เห็นไหมไม่ต้องกินตรงทะเลก็เกยตื้นได้คุณ
ไม่ต้องเป็นพยูนด้วยนะคะ
มันคือก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงมาด้วยรสแบบสูตรเฉพาะ
คลุกเคล้ากับเครื่องปรุงตามแบบของทางร้านเลยนะคะ
ให้รสชาติที่ถูกปากมาก
รับประทานคู่กับน้ำซุปสูตรสมุนไพรจีน
เขาบอกว่ามันเข้ากันเข้ากันคุณ
แล้วก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำขึ้นน้ำลงด้วยเห็นไหม

ถูกต้องค่ะก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะรับประทานแบบ
เอาน้ำแบบเยอะหรือว่าเอาน้ำซุปแบบคลุกคลิกอร่อยดี
จ้า
ปรุงสำเร็จ มันสะดวก เวลาเราเดินไปรับออเดอร์ปุ๊บ เราถามว่าเขาชอบเส้นอะไรแบบ
ขึ้นน้ำลง อันนี้คือน้ำน้อย
คือน้ำลง ถ้าเกิดน้ำขึ้น
ไปฟังเสียงเพาะค้ากันจ้า
เวลาที่เราลงไป ผลตอบรับที่ที่ได้มามัน สุดยอดนะ มีรายได้เพิ่มขึ้น ราคาขายค่ะไม่แพงเลยขายชามละสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
โดยดาบตำรวจวิราชบอกว่าจะออกขายตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งไปจนถึงบ่ายสองโมง
ใครที่อยากจะลองรับประทานก็แวะกันไปได้เลยนะจ๊ะที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับ
เห็นเมนูแบบนี้แล้วทำให้ท้องร้องหนักมาก ใช่โอ้โหน่าทานจริงๆน้ำขึ้นน้ำลง
ดิฉันอยากลองแบบเมนูของเขาเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวเกยตื้น
อยากรู้ว่ามันจะเป็นแบบรสชาติยังไงแล้วเพราะว่าเขาบอกมันจะมีน้ำซุปที่เป็นสมุนไพรจีนแยกมา อืม
ให้ได้ติดตามนะครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เยอะมากวันนี้
รวมไปถึงช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวด้วยแต่จะพาไปที่ไหน
ติดตามได้นะครับในตลอดข่าวสุดสัปดาห์พักกันสักครู่ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป